อย่างที่ประธานาธิบดีโอบามาพูดว่าตอนนี้สำหรับผู้นำแล้ว
คงไม่มีใครฮอตเท่ากับจัสตินทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดาอีกแล้วนะครับ
ซึ่งล่าสุดก็มีการปล่อยวีดีโอรับคำท้าสุดเท่
ที่ริเริ่มโดยเจ้าชายแฮรี่แห่งอังกฤษ แต่ที่เห็นจะมีคนดูแล้วก็แชร์มากที่สุด
เห็นจะเป็นวีดีโอรับคำท้าเจ้าชายแฮรี่ของผู้นำสหรัฐ
ที่มีสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่ สอง แห่งอังกฤษ
ส่งร่วมแสดงด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งที่
นับตั้งแต่การแข่งขันโอลิมปิกที่ลอนดอนเป็นเจ้าภาพนะครับ
ที่ได้แสดงให้เห็นถึงพระอารมณ์ขันไปดูคลิปนี้กันครับ Oh, hey, I just thought I'd show our friends in the U S and the U K how Canada
Brings it. Your Majesty, Prince Harry, President and Missus Obama. Boom! Orlando, Invictus Games. Canada's ready. นี่คือภาพของนายจัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีแคนาดา
ซึ่งจะจัดขึ้นที่เมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา
ช่วงวันที่ แปด พฤษภาคมถึง สิบสอง พฤษภาคมนี้
โดยคลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ผ่านทวิตเตอร์ของนายกรัฐมนตรีแคนาดา
เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
และจากภาพจะเห็นว่ามีนักกีฬาทหารผ่านศึกทีมแคนาดาร่วมอยู่ด้วย
ส่วนท่าทางการปล่อยไมโครโฟนถือเป็นสัญลักษณ์ของการตอบรับคำท้า
ซึ่งหลังจากมีการเผยแพร่ออกไป
คลิปวิดีโอนี้ก็ได้รับการพูดถึงเป็นวงกว้างในโลกออนไลน์

เป็นการโต้ตอบกับอีกคลิปวิดีโอหนึ่ง
ที่ก่อนหน้านี้สำนักพระราชวังเคนซิงตัน
ของประธานาธิบดีบารักและนางมิเชลโอบามาภริยา
ร่วมกับสมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สองพระอัยยิกา
ก่อนที่จะได้รับคำท้าดวลผ่านโซเชียลมีเดียจากฝั่งผู้นำสหรัฐ
ซึ่งทั้งสมเด็จพระราชินีนาฏและเจ้าชายแฮร์รี่
ส่งรับคำท้าของทีมสหรัฐ
ก่อนเจ้าชายจะทรงทำท่าโยนไมโครโฟนและตรัสบูมเป็นการตอบรับ
ที่จะจัดขึ้นในออแลนโด ซึ่งนี่นับเป็นครั้งที่สองแล้ว
ซึ่งสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองของอังกฤษ
ได้ทรงมีส่วนร่วมในการแสดงเพื่อประชาสัมพันธ์งานกีฬา
หลังจากทรงร่วมแสดงในพิธีเปิดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกลอนดอนในปี สองพันห้าร้อย
พร้อมกับเจมส์บอนด์อย่างแดเนียล เครก
โดยเป็นการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆของทหารผ่านศึกทั้งชายและหญิง
บาดเจ็บหรือพิการจากการปฏิบัติหน้าที่
เพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ
โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันจาก สิบสาม ประเทศ
รวมถึงอังกฤษสหรัฐและแคนาดา
โดยเกมนี้เกิดขึ้นจากพระราชดำริของเจ้าชายแฮร์รี่
และมีการแข่งขันครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กรุงลอนดอน
ส่วนที่กำลังจะมีขึ้นในเมืองออแรนโดในสัปดาห์หน้า
เป็นการแข่งขันครั้งที่สอง
จะจัดขึ้นที่นครโตรอนโตของแคนาดาในปีหน้า